คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เมื่อสองวันก่อนค่ะที่จังหวัดสุรินทร์
มีผู้ชายคนนึงนะคะอยู่ดีก็ไปจุดไฟเผาข้อควายของชาวบ้าน
ควายเนี่ยถูกไฟคลอกบาดเจ็บไปสองตัวแค่นี้ยังไม่พอนะคะ
ไปจุดไฟรถไถนาของชาวบ้าน แล้วถีบรถไถนาของชาวบ้านเขาตกน้ำไปเลย จุดอีก
อ้าว เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีก็ไปก่อเหตุแบบนี้ ไม่มีสาเหตุไม่มีที่มาที่ไป
สุดท้ายจับตัวคนก่อเหตุได้นะคะ เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ทำไมก่อเหตุเขาระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ค่ะ
แล้วไปไปมามาผู้ก่อเหตุคนนี้จากเหตุการณ์นี้เขาก็บอกว่าแล้วรู้ไหม
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุเนี่ยฆ่าปาดคอคนมาแล้วนะคนนึงฮะเนี่ยค่ะ
เลยรู้ว่าอ้าวไม่ใช่แค่เผาข้อควายไม่ใช่แค่ถีบรถไถตกน้ำ
เคยฆ่าคนตายมาแล้วด้วยโอ้โหนี่ค่ะตำรวจสพลำดวนค่ะ
จับกลุ่มผู้ชายคนนี้นะคะนายพงศิษย์ทัพทองอายุยี่สิบแปด
ในหมู่บ้านโคกปันโรหมู่เก้าอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นายพงศิษย์คนนี้เป็นคนจุดไฟเผาข้อควายของชาวบ้าน
เผารถไถนาของชาวบ้านแล้วก็ถีบตกน้ำไปด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนายพงศิษฐ์บอกว่า
ก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุแล้วก็บอกด้วยว่า
ผมเนี่ยนะฆ่าปาดคอนายหันศาวิบูลเพ็งอายุห้าสิบสี่ปี
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวในวิทยาลัยอาชีวศึกษา
ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเสียชีวิตอืม
ก่อเหตุตอนเขานอนอยู่ในสารากลางสวนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ค่ะ นี่ค่ะถูกจับเรื่องหนึ่งเลยรับสารภาพอีกเรื่องหนึ่งไปด้วย
พงศิษฐ์บอกว่าก่อเหตุคนเดียวนะคะ สาเหตุก็คือควบคุมตัวเองไม่ได้
ไม่รู้ว่าลงมือก่อเหตุไปเพราะอะไรค่ะเขาตอบแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวในพงศิษย์ไปหามีดพระที่ใช้ก่อเหตุ
ฆ่าปาดคอนายหันศาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ไปหาพยานหลักฐานต่างๆในบ้านด้วยนะคะ
พอจับได้เนี่ยนะคะชาวบ้านโคกปันโรออกมาดูนายพงศิษย์นะ
เพราะตั้งแต่นายหันศาถูกฆ่าปาดคอชาวบ้านเขาไม่รู้ไงว่านายหันศาเนี่ย

พอจับนายพงศิษย์ได้เพราะไปเผาข้อควายไปเผารถไถนา
แล้วนายพงศิษย์สารภาพว่าฆ่าปาดคอนายหันศาชาวบ้านตกใจ

เพราะตอนแรกชาวบ้านเขากลัวตำรวจยังจับไม่ได้สักทีอะไรไม่ได้สักที
ตอนนี้พอจับได้เลยอยากเห็นหน้าคนร้ายค่ะ
วันอะ เพราะผวานอนไม่หลับกัน ครับ คือตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้ว เราก็อุ่นใจขึ้นมานิดนึงคือกลางค่ำกลางคืนก็ออกหากบหาปลาได้แบบไม่ต้อง ไม่ต้องผวาไม่ต้องแบบหวาดกลัว
นี่นะคะย้อนไปเหตุการณ์ฆ่าปาดคอกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพลำดวนได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิต
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตก็คือนายหันศานะคะ
คือในหันศาเนี่ยเขาก็นอนถอดเสื้อฟังเพลงอยู่บนสารา
กลางสวนเศรษฐกิจพอเพียงที่อยู่ภายในบริเวณบ้านนะคะ
นายพงศิษย์ถือมีดพระย่องไปปาดคอ
แล้วก็ฟันในหันศาแปดแผลนะคะนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น
พอก่อเหตุเสร็จนายพงศิษย์เอามีดพระกับหมอนของนายหันศาที่เปื้อนเลือด
ทิ้งที่สระน้ำแล้วหนีออกจากหมู่บ้านไปเลย
ศพนายหันศาอยู่บนสารา ก็เลยรีบแจ้งคนในครอบครัว
ทีนี้ก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ก็ตั้งแต่เดือนมิถุนาจนเนี่ยค่ะปลายเดือนสิงหาคมอะอืม
ช่วงเวลาสามเดือนเนี่ยไม่รู้เลยนะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายหันศา จนสุดท้ายมาจับนายพงศิษฐ์ได้ ค่ะ
เพราะไปแอบเผาคอกควายของชาวบ้านควายก็ถูกไฟคลอกเจ็บไปสองตัว
แล้วก็เลยสารภาพว่าเป็นคนปาดคอนายหันศาด้วยนี่ไงคะ
ส่วนเหตุการณ์แอบเผา เผารถไถเผาข้อควายเนี่ยนะ
เกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะคะนี่นะคะ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ไล่ลงพื้นที่พูดคุยกับนายจำนงวิบูรเพ็ง
ผู้ใหญ่บ้านโคกปันโรเป็นพี่ชายของนายหันศา
ที่ถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตไปเมื่อมิถุนายน
ก็รู้มาว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะนายพงศิษฐ์คนนี้เนี่ย
เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วนะ
แต่นายพงศิษย์คนนี้เป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบ

หรือจะเป็นคนอื่นหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้มาสอบสวนอะไรที่มันแน่ชัดกับตัวนายพงศิษ
เกิดเหตุลอบเผาคอกควายแล้วก็เผารถไถเนี่ยแหละค่ะแล้วเจ้าตัวก็สารภาพออกมาเองว่าอ๋อผมฆ่าคนตายมาแล้วด้วย อืม คำเดียวว่า เองได้ฆ่า ลุงหันษาไหม

อยู่คำหนึ่งว่าแล้วเองฆ่าลุงทำไม

รู้ตัวว่าฆ่าลุง เราไปคุยกับนายเริกกองสิรินะคะเจ้าของรถไถนาที่ถูกเผาแล้วก็ถีบตกน้ำ
ไถไปติดเครื่องสูบน้ำเข้านาแล้วมีคนเห็นนายพงศิษฐ์เนี่ยจุดไฟเผารถไถของเขาเลย
คุณรถไถเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะคะคันนึงเนี่ยเจ็ดหมื่นบาทได้อะเขาก็รีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยไอ้ตอนแรกเนี่ยก็โกรธแค่ว่ามาเผารถ

แต่พอรู้ว่าเป็นคนร้ายที่ฆ่านาย
ค่ะ กลางวันมันมันไม่ค่อยเดิน ครับแต่แต่ก่อนนะมัน ตอนใหม่นะมันมันขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยว

เขาครับ แล้วพอเป็นจริง ชาวบ้านตกใจไหม ครับ ตกใจครับ ลองไปคุยกับแม่ของนายพงศิษฐ์คนก่อเหตุกันบ้างนะคะ
แม่เนี่ยยังคงตกใจอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่บอกว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับนายหันศาที่ถูกฆ่าปาดคอมาก่อนเลย
แต่เขาบอกแม่ว่าเขาไม่รู้ตัวเขาทำอะไรลงไปเหมือนมันหลอนนะคะ
ซึ่งแม่เนี่ยเชื่อว่าอาจจะมีคนมาหลอกหรือมาว่าจ้างให้ลูกแม่ทำ
เพราะว่าสองวันก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ยมาบอกแม่บอกว่า
เดี๋ยวจะได้เงินมาสองสามหมื่นบาทนะเป็นค่าจ้างในการทำงาน
แต่ไม่ยอมบอกว่าทำงานอะไร
แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่าลูกชายเองเนี่ยมีความสนใจเรื่องสายเวทมนต์ดำต่างนานา
แล้วก็เคยไปร่ำไปเรียนเรื่องนี้อย่างจริงจัง
แถมยังมีพฤติกรรมชอบอารวาสทุกวันพระด้วย
เมื่อก่อนเขาเคยไปเรียนกับพระ
ไปเรียนกับพระเพื่อไม่ให้ยิงเข้าหรือฟันเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วพระก็อาจจะทำให้แต่เขาบอกว่าไม่ได้ลงของ
พอทำเสร็จแล้วตัวเองไม่กันไม่ได้คือไม่ให้ด่าแม่หรือไม่ให้อะไรมีอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะทำไม่ได้เลยย้อนเข้ามาตัวเอง
นี่แหละเลยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เลยนี่แหละเป็นอย่างนี้แหละเพราะทุกวันพระก็จะมีปัญหากับพระ
เบื้องต้นนะคะตำรวจสพลำดวนแจ้งข้อหานายพงศิษฐ์สามข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาวางเพลิงเผาทรัพย์และทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
หลังจากนั้นก็ฝากขังศาลจังหวัดสุรินทร์ค่ะ